ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า

วันเฉลิมลูกแม่วันทอง ลูกแม่ลำยอง ทองเนื้อเก้า นั่นแหละ น้องแม่

ผ่านมาสิบปีคุณผู้ชมอุ้ยตายแล้ว

บอกเลยว่าหล่อวัวตายควายล้มไปเลย
จริงหล่อจริง นะคะคุณดูภาพเลยทีมข่าวเรา
น้องนัทบันเทิงไทยรัฐเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรา
ไปเจอกับน้องแม็กซ์มาล่าสุดก็เลยคว้าตัวมาสัม
ภาษณ์เลยเพราะว่าน้องหล่อมากจริงๆเอางี้ใครไม่ออกว่าน้องแม็กซ์เนี่ยลูกลำยอง
คนไหนกันอะ เนี่ยตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยอะ

คุณผู้ชมค่ะเออร้องไห้เล่นละคร

คุณผู้ชมเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานในวงการก็ยังทำอยู่เรื่อยนะคะ
โดยเฉพาะงานแสดงเพราะว่าน้องชอบนั่นเองคุณผู้ชม
นักแสดงรุ่นใหม่แบบนี้ต้องครบเครื่องค่ะ
บอกว่าผมเนี่ยก็พัฒนาตัวเองแบบเรื่อยนะ
เรียนร้องเพลงเรียนเต้นฝึกการแสดงต่างค่ะ
แล้วก็พร้อมลุยนะคะถ้าใครให้โอกาสอะไรมานะผมมาเปิดรับหมดเลย
แล้วก็ดีใจมากเลยที่หลายคนยังจำกันได้
ไอ้วันเฉลิม ลูกแม่ลำยองจากละครทองเนื้อเก้าคนนี้ค่ะ อืม
หลายคนไม่เจอกันนานมากลูกลำยอง

หลายคนจะบอกว่าน้องแม็กซ์กลับมารอบนี้คือแบบว่าโตขึ้นแล้วก็หล่อมากรู้สึกยังไงกับ

ลูกลำยองหมดเลยเอาจริงรู้สึกดีใจเพราะว่าการที่เขาบอกรังเรียกเราว่าลูกลำยอง
มันไม่ใช่แค่ว่าเขายังจำเราได้แต่ว่ามันแปลว่าตอนนั้นเขาก็ยังติดตามเราเหมือนกัน
ใช่ก็ดีใจที่ เออตอนนั้นกระแสมันทำให้แบบว่าคนจำเราได้นานขนาดนี้ นะคะ อืมเออ ค่ะ ใช่โอ้ ตายแล้วเสียงแตกหนุ่ม ลูกสิบห้ากรุบกรุบ เฮ้ยไม่น่า เชื่อ แสดงว่าน้องเนี่ยต้องสูงมากนะเพราะจริงๆน้อง นัทบันเทิงไทยรัฐของเราก็สูงมาก นะเออ